วันนี้อยากจะบอกคนในวงการเมืองหน่อยว่า
เพราะว่าการเอาเรื่องหยุ่มหยิมมาสู้กันเนี่ย
มันทำให้คนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอ
อย่างเรื่องของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
กับตำแหน่งกรรมธิการวิสามัญ
พิจารณาพรบงบประมาณปี หกสาม
ซึ่งมีกันทั้งหมดหกสิบสี่คน
ประเด็นก็คือว่า มีการตั้งคำถามขึ้นมาว่า
คุณธนทรเข้าไปเป็นกรรมธิการวิสามัญได้ไหม
ขออธิบายกับท่านผู้ชมหน่อยเดียวว่า
กรรมธิการในสภานี่เขามีสองแบบ

เขาจะมีกรรมธิการคณะนั้นคณะนี้
ซึ่งเป็นสอสอทั้งหมด แยกกัน

แปลว่ามีเฉพาะสอสอเท่านั้น

ก็เข้าไปในฐานะที่ปรึกษา
หรือผู้ชำนาญการประจำกรรมธิการเหล่านั้น
แต่บางทีคนนอกที่เข้าไปเป็นที่ปรึกษา
ไปเป็นผู้ชำนาญการเวลาออกไปพูดข้างนอก
ก็จะบอกว่าเป็นกรรมธิการชุดนั้นชุดนี้
ไม่ใช่หรอกครับไม่ได้เป็นกรรมธิการ
เป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ชำนาญการ

กับอีกแบบหนึ่งกรรมธิการวิสามัน
กรรมธิการวิสามันเนี่ยคนนอกเข้าไปเป็นได้
เช่นกรรมธิการวิสามัน พิจารณาร่างพรบตำรวจ
ก็อาจจะหาคนที่เกี่ยวข้องรู้เรื่องตำรวจ
เข้าไปเป็น กรรมธิการวิสามันด้วยร่วมกับสส
หรือกรรมธิการเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
ก็จะไปเชิญนักการศึกษาที่ไม่ใช่เป็นสอสอ
เข้ามาร่วมแสดงความคิดความเห็นว่า
ถ้าจะเดินหน้าทำพรบฉบับนี้

ในฐานะมืออาชีพนักการศึกษา
คนเหล่านั้นเข้าไปได้ครับ เป็นคนนอก
มาถึงเรื่อง กรรมธิการวิสามัญพรบงบประมาณ
ก็มีคนนอกเข้าไปเยอะแยะ
คนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจ
รู้เรื่องการจัดการบริหารงบประมาณ
เข้าไปเยอะครับ คนนอกเข้าไปได้
นอกจากมีสสโอ้ยมีทั้งหมดตั้งหกสิบสี่คน
คุณธนทรเนี่ย ถูกเสนอชื่อเข้าไป
แล้วสภาก็ ก็เห็นด้วยแล้ว ว่าไปในฐานะ
คนนอกแต่พักความหวังใหม่เขาเสนอ
ไม่ใช่พรรคอนาคตใหม่เขาเสนอ
ก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่า
คุณธนทรเข้าไปในฐานะอะไร

ก็สารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวอยู่ขณะนี้
ไปเป็นกรรมธิการ วิสามันก็ถือว่าไปปฏิบัติหน้าที่
ขัดคำสั่งศาลสิ ก็มีคำตอบว่าเอ้า
เขาก็เข้าไปในฐานะคนนอกนี่

แต่ปรากฏว่าคนที่เขาคัดค้านบอกว่า
เป็นคนนอกได้ยังไงก็คุณธนทรเป็นสอสออยู่เห็นเห็น
แล้วจะเป็นคนนอกได้ยังไงดูสิครับ
แต่ว่าสุดท้าย ล่าสุดก็
รองวิศนุมือกฎหมายของรัฐบาล
ก็ออกมาให้ความเห็นแล้วว่าเป็นได้
คุณ ของ ประชาธิปัตย์ คุณราเมศรัตนชเวง
นี่เขาก็มือกฎหมายของประชาธิปัตย์ บอกว่าเป็นได้
แต่ห้อยติ่งไว้นิดนึงว่าแต่จะเหมาะสมหรือเปล่า

คุณวัฒนาเมืองสุข ก็บอกว่าเป็นได้
แล้วก็ยกกรณีเปรียบเทียบเทียบเคียงกับคุณวรเทพรัตนากร
ที่ไม่ได้เป็นสอสอเหมือนกันก็เข้าไปเป็นได้
แต่ว่า สุดท้ายขึ้นมาก็ยังมีคน ไม่จบ
ก็คือคุณศิระเจนจาคะ ยื่นหนังสือถึงประธานสภา
คุณชวนหลีกภัยให้ตัดสินเรื่องนี้
คุณศิราเจนจาคะเขาเป็นสอสอพลังประชารัฐ
ท่านคงจำชื่อนี้ได้มั้งครับที่มีเรื่องมีราวใหญ่โต
เรื่องไปเบ่งกับตำรวจที่ ภูเก็ตอะนั่นแหละ
เขาบอกว่าต้องยื่นให้ประธานชวนชี้ขาดก็ดีครับ
จะได้รู้ว่า บรรทัศน์เป็นยังไง
มีแฟนๆรายการถามมาซึ่งก็จะต้องตอบ
ที่จริงก็อธิบายไปรอบหนึ่งแล้วว่า
การเลือกตั้งซ่อมที่นครปฐมคราวนี้
ทำไมไม่เลือกวันอาทิตย์ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
เราเลือกวันอาทิตย์กันมาหลายสิบปีแล้วนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่มาเลือกเอาวันพุธ
ซึ่งก็เป็นวันหยุดวันปิยะมหาราช
ตอบว่านี่เป็นเรื่องเงื่อนไขของเวลา

แล้วก็ไป ไปล็อกคอตัวเอง
นางจุพิตาจันขจรเนี่ย
ซึ่ง ตอนนี้เป็นอดีตสสของอนาคตใหม่
เขาลาออกวันที่สิบกันยา
หกสอง สิบกันยาหกสองนะ

กรกตต้องการจัดการเลือกต้อมตั้งซ่อม

จากสิบกันยาหกสอง สี่สิบห้าวัน
ก็ไม่เกินวันศุกร์ที่ยี่สิบห้า
เอ้าเมื่อจะไม่เกินวันศุกร์ที่ยี่สิบห้า
แล้วทำไมไม่จัดให้เลือกตั้งในในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบตุลาล่ะ
ก็ได้นี่ ก็ไม่เกินนี่

เพราะว่ากกต ออกประกาศอะไรต่างรายละเอียดออกมาไม่ทันครับ

คือไม่รู้ไปอืดอาดยืดญาติอยู่ตรงไหน
แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ทัน
ในขั้นตอน ต่างเนี่ยไม่ทัน

ก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบสามตุลานี่ไงครับ
เป็นเรื่องของกรกตครับ
เป็นเรื่องของการประกาศ ไม่ทัน
ก็เลยเป็นปัญหาสรุปก็คือว่า
คนเราเขียนกฎเกณฑ์กติกาขึ้นมาผูกมัด
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็มาล็อกคอตัวเอง
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็ทำให้การเลือกตั้ง

สสอนาคตใหม่เขาก็ เขาก็ไม่ว่าอะไรล่ะครับ
แต่เขาก็บ่นว่าการเลือกตั้งวันพุธก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
ที่ทำให้คนมาใช้สิทธิ์น้อย
เพราะว่าช่วงบ่ายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
ยังทำหนังสือแจ้งไปถึง ผู้จัดการโรงงานต่างๆว่า
คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เป็นคนไทย
ที่ไปทำงานกินโอทีกันในวันหยุดเนี่ย
ขอให้ปล่อยตัวมาลงคะแนนหน่อย
สถิติคนมาใช้สิทธิ์จะได้เพิ่มมากขึ้นหน่อย
แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายหรอกครับ
คนไปทำงานแล้วอยู่จะนั่งรถจากที่ทำงานมาลงคะแนน
ก็ไม่ใช่ว่ามันอยู่ใกล้เสมอไปเมื่อไหร่บาง

แล้วถามว่า ถ้าโรงงานจะกรุณา ขนคน
จับพนักงานใส่รถ ขนไปลงคะแนน
ก็ไม่ได้อีกเพราะกฎหมายเขาห้าม

แล้วเอารถมาขนคนไปลงคะแนน

ถึงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมต้องมาเลือกตั้งวันพุธ
เพราะกรกตประกาศกฎเกณฑ์อะไรต่างออกมาไม่ทัน
ทีนี้พอเลือกตั้งเสร็จมาถามกันอีกว่า
โดยกติกาของรัฐมนูลฉบับนี้
แต่ละพักที่ได้บัญชีรายชื่อเนี่ย ได้คะแนนพึงมี
ได้ตามที่คะแนนพึงมี พึงมีจะได้ว่างั้นเถอะ
พักชาติไทยพัฒนาเนี่ย มีคะแนนที่จะพึงมีสอสอได้
หลังจากคำนวณมาแล้วว่าคนไปเลือกตั้งเท่านั้นคราวที่แล้ว
น่าจะพึงมีสอสอได้สิบคน
ก็ได้สสทั้งสสเขตและสบัญชีรายชื่อสิบคน
อ้าวคราวนี้ โผล่มาสสเขตอีกหนึ่งคน เป็นสิบเอ็ดคน
มันจะเกินกว่า จำนวนสอสอที่จะพึงมีไหมครับ
เพราะจำนวนสสที่จะพึงมีนั่นสิบคน

ก็เป็นเป็นสิบเอ็ดคนเกินไหมครับ

นี่คือกฎเกณฑ์กติกาตามรัฐมนูล
ที่คณะกรรมการร่างรัฐมนูลร่างไว้

มีเรื่องที่เราคาดคิดไม่ถึงว่า
โอ้เขาคิดกันยังไงเขาถึงล่างอย่างนี้
เออเขาทำไมเขาทำอะไรที่แปลก
วิจิตรพิสดารที่มนุษย์ทั่วไปคิดไม่ถึง
นี่ก็เป็นผลพวงจากรัฐมนูลเนี่ยแหละครับ
เอาล่ะครับนี่คือขีดเส้นใต้การเมือง